ร้องได้ให้ล้าน

คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ
เมื่อเธอเลือกเก็บรักเขามาแทนที่ใจ
เยื่อใยบางบางฟางเส้นสุดท้า
เมื่อเธอตั้งใจทำลายหนักเบาก็ขาดอยู่ดี นี่เป็นการร้องเพลงบนเวทีครั้งแรกของคุณแอร์เลยไหมครับ ใช่ค่ะ ประมาค่ะ ทุกคนแหละครับเวลาครั้งแรกทำอะไรครั้งแรกเนี่ยมันมีแต่ความประมาทตื่นเต้นไปหมด นะฮะ แต่ก็เรียกได้ว่า
ฟังจากเสียงคุณผู้ชมก็น่าจะทราบแล้วนะคะว่า
ไม่ใช่นักร้องค่ะไม่ใช่คนที่ร้องเพลงประจำ
ไม่ใช่ทางนี้ค่ะแต่วันนี้ท่องมาฝึกมา

เพราะมันเป็นวิธีเดียวที่จะได้เงินมา
เพื่อรักษาลูกชายมันเป็นวิธีเดียวจริงตอนนี้
ก็ขออวยพรให้เพลงแรกนี้ผ่านไปได้

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณแอร์นะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณแอร์ ร้อง

ได้
ได้

ก็ เพลงของคุณเอิญสุรัติกานะครับ
คำว่าจบพูดเบาก็เจ็บครับ

และนี่คือความทุ่มเทที่เป็นผลค่ะ

จากตื่นเต้นแล้วตรงนี้ก็น่าจะดีใจแล้ว

เป็นรอปภค่ะแล้วตอนนี้ยังได้ทำงานอยู่ไหม

ตั้งแต่ใหม่ประสบอุบัติเหตุก็ต้องลาออกจากงานมาเลยค่ะ

เพราะว่าเขาไม่สามารถพลิกตัวเองได้
เพราะไม่งั้นเขาจะเป็นแผลกดทับ
ต้องคอยพลิกตัวเขาทุกสองชั่วโมงค่ะ
เห็นบอกคุณแม่ทิ้งทุกอย่างเลยเพื่อมาดูแลใหม่

แล้วจากตอนแรกก็จะเช่าบ้านอยู่แยกต่างหาก
เพราะว่าใหม่เขาอยู่กับยายตั้งแต่เล็กใช่ไหมคะ
แล้วก็แม่ก็จะไปเช่าบ้านเพราะว่ามันใกล้ที่ทำงาน
ก็ต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันไปทำงานที่หัวหินค่ะ

ก็ทิ้งชีวิตตรงนั้น

ตอนนี้ใครทำงานบ้าง

หน้าที่หนักก็ต้องไปอยู่ที่คุณยาย

เป็นหัวหน้าครอบครัวเหรอคะคุณยาย

สุดค่ะแต่ก็ต้องสู้ค่ะ

วันหนึ่งรายได้ยังไงคะคุณยายค่ะ
เก่งหน่อยวันไหนก็สี่ห้าร้อยค่ะ
แต่บางวันไม่ได้เลยก็มีนะคะ

คุณแม่ค่ะใหม่เนี่ยจากเดิมทีไม่สามารถรับรู้อะไรได้เลยถูกไหมคะ
ใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงแบบพอจะรับรู้บ้าง

เดือนสิ่งแรกเลยที่เขาตอบสนองคุณแม่คืออะไร?
คือพอร้องเพลงให้เขาฟัง
มือนี่ยังไม่สามารถขยับได้ กระพริบตาอย่างเดียว ก็แสดงออกว่า ยังไม่ขยับได้ ค่ะ
อะไรได้บ้างไหม จำอะไรไม่ได้เลยค่ะกระทั่งตอนนี้ก็จำ
เศร้านะคะเป็นคุณแม่คงต้องใช้ความพยายาม
ที่จะต้องต่อสู้กับกับสิ่งที่ลูกเป็นแล้วก็ต้องพยายามต่อสู้กับความเศร้า หลายด้านมากค่ะที่ครอบครัวนี้ได้รับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของลูกความจำในส่วนที่เรารักกันมันสูญหายไปตลอดกาลคุณผู้ชมมันยากจริงๆกับการที่จะต้องเสริมสร้างกำลังใจต่อสู้และก้าวไปสำหรับสามคนนี้ค่ะคุณยายคุณแม่แล้วก็
คุณหลานนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณแอร์นะครับ เป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับอยากจะแบบ ช่วยคุณแอร์ให้เต็มที่นะฮะเท่าที่เราสองคนจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้น เข้าการแข่งขันกันต่อนะครับคุณแอร์ มาถึงเพลงที่สองนะครับคุณผู้ชมเพลงนี้ก็ สองหมื่น บาทนะครับตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับยังอยู่ครบเลยนะครับคุณแอร์ถ้าไม่ไหว จริงๆใช้ได้เลยนะครับตัวช่วยอย่าไปเสียดายอย่าไป
นะครับเราเอาเท่าที่เราทำได้นะครับถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทมาเลยครับ

ของคุณตั๊กกะแตน ค่ะ ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้

ตัวช่วยครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้าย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

เพราะว่า เราเห็นคุณแอร์แล้วอยากจะให้คุณแอร์พักสักนิดหนึ่งนะครับ
เพื่อคลายความตื่นเต้นคลายอะไรหลายอย่าง
แล้วค่อยมาต่อกันคราวหน้าดีกว่า
แอร์ค่ะก่อนจะจบรายการกันไปวันนี้ค่ะ
แอลเอาพลังแรงใจจากไหน

จากลูกชายแล้วก็จากแม่ค่ะ
ต้องใช้พลังเยอะเลยค่ะกับเรื่องนี้
เรื่องนี้มัน มันเป็นเรื่องที่ ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไง ครับ
แต่มันจะต้องต่อสู้ไปแบบยาวนานมากเลยค่ะ กลับมาเลี้ยงลูกอีกครั้ง
แล้วตอนนี้เราก็มีเงินให้พี่แอร์ได้อุ่นใจแล้ว
ซึ่งเป็นเงินจากความสามารถของพี่แอร์

แอร์ค่ะเงินสองหมื่นนี้ทำอะไรได้บ้าง
เอาไว้ซื้ออาหารเสริมให้ให้ลูกชายกินค่ะ
แล้วก็เป็นค่ารักษาพยาบาลค่ายาค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะกลับมาคุยกันใหม่ค่ะ
เพราะว่าครอบครัวนี้เป๊กมั่นใจเหลือเกินว่าจะต้องมีเรื่องราวอีกเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ได้มาแชร์กันมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นกำลังใจ
สำหรับใครที่กำลังท้ออยู่บอกได้เลยต้องลุกขึ้นสู้นะคะนะคะ
สู้กันอย่างเต็มกำลังค่ะคุณผู้ชมค่ะ

กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ
กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ
วันนี้สวัสดีครับ
ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึง
จะได้เจอกับรักที่
เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่า
ระหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขา
สักวัน เพื่อการเริ่ม

เรา ขอบคุณครับ หายแล้วแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หายแล้วแล้ว

ชะตากรรมเรามาอย่างนี้แล้วเราต้องยอมรับให้ได้